เห็นสวยแบบนี้หลายคนบอกสวยแบบนี้ไม่ต้องมูหรอกมั้งหยุดค่ะ
หยุดความคิดนี้เลยเพราะว่าน้องเนี่ยบอกผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าพี่จ๋าหนูเนี่ยสายมูเหมือนกันนะที่ไหนปูมูแล้วปัง
มูแล้วดังเนี่ยหนูก็จัดหมดค่ะอย่างล่าสุดจำได้ไหมถ้ำนาคานาคีนางก็ไปมาเหมือนกัน
เพราะว่ามีคนดังไปกราบไหว้กันเยอะเลยนะคะ
ซึ่งเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปไหว้มาแล้ว
แล้วก็เตรียมตัวจะกลับไปไหว้ขอพรอีกครั้งเร็วนี้
แสดงว่าไหว้แล้วขอแล้วได้ก็เลยต้องกลับไปอีกครั้งนึงนะคุณผู้ชม
แล้วเรื่องที่ขอเนี่ยกระซิบบอกมาไหมเธอบอกยอมรับตรงเลยว่า
ส่วนใหญ่ที่ขอเนี่ยก็คือเรื่องงานเรื่องเงินเพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยว

ส่วนเรื่องหัวใจนะคะสวยหวานแบบนี้หลายคนบอก
งานนี้น้องโยชิบอกว่าพี่เชื่อไหมหนูเนี่ยโสดมากเลย

ใช่แล้วไปฟังเสียงน้องโยชิกันหน่อยดีกว่าค่ะ

เราก็แอบกระซิบถามว่า
ตรงนี้ปังไหมงานดีไหม
ขอแล้วแบบประสบความสำเร็จไหม

มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
สำหรับเราก็มูเพื่อความสบายใจ
บางทีเราทำงานอาจจะมีแบบคู่แข่ง

อันนี้มันก็ต้อง พึ่งทางจิตใจนิดนึงว่า

รักเราเห็นเราโดดเด่น
ลูกค้าจะได้เลือกเรามาทำงานด้วย

บางทีโยชิอาจจะต้องแบ่งมามู

เพราะว่ามูเรื่องงานเนี่ยเชื่อว่างานปังอยู่แล้วแหละ
แต่เรื่องความรักสวยแบบนี้ไม่น่าโสด

คุณมีประสบการณ์ดีกว่าคุณไปขอความรักที่ไหน

หลายที่จำไม่ได้เลยตอนแก้บนเนี่ยต้องจดเลยนะ
จะได้คนนี้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชม
แสดงว่าขอที่เดียวไม่ได้โยชิจ๋าไปหลายที่เหมือน

นะคะถ้าได้สมหวังจะได้ไปแก้คืนนะคะ